ไปดูเรื่องราวที่เกี่ยวกับแม่น้ำหนึ่ง

ไม่ใช่เรื่องที่ว่างวดนี้ฟอร์มคืนฟอร์มกลับมา
แต่เป็นเรื่องที่เกี่ยวเนื่องกับแม่น้ำหนึ่ง

คุณฟิล์มที่เป็นสามีโดยชอบโดยกฎหมายของคุณเอิญ
คุณเอิญเนี่ยนะ

คุณเอิญเนี่ยไปกับทนายโนบิตะไปฟ้องหย่าสามีคนเมื่อกี้ไง

เรียกค่าทดแทนค่าอุปการะบุตรจากแม่น้ำหนึ่ง สองล้านบาทครับ
เพราะว่าสามีเธอไปมีความสัมพันธ์กับแม่น้ำหนึ่ง
เธอบอกต้องรักษาศักดิ์ศรีของตัวเอง

เกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างนางสาวพิรดาธนโชจินดาหรือแม่น้ำหนึ่ง
กับนายพงศธรคงเพชรศักดิ์หรือว่าคุณฟิล์มนะฮะ

โดยแม่น้ำหนึ่งและฝ่ายชายออกมาปฏิเสธโดยตลอดจำได้ไหมครับ
อ้างว่าโอ๊ย ภรรยาของฟิล์มเนี่ยขี้หึงจนฝ่ายชายต้องลาออกจากงานแล้วก็มาทำงานกับแม่น้ำหนึ่ง
เมื่อวานนี้นางสาวดุสิตาแนมขุนทศภรรยาโดยชอบด้วยกฎหมายของนายฟิล์ม
พร้อมด้วยนายกฤษดาโลหิตดีหรือทนายโนบิตะ
และนายพานุมาตรจิตวสินกุลหรือว่าเฮียเปียกนักธุรกิจชาวอุดรธานีนะฮะ
ไปที่ศาลเด็กและเยาวชนและครอบครัว
ไปฟ้องหย่าในฟิล์มครับเป็นจำเลยที่หนึ่งนะแล้วแม่น้ำหนึ่งเธอเป็นจำเลยที่สอง
เรียกค่าเสียหายทางละเมิดคนละสามแสนบาท
และค่าอุปการะเลี้ยงดูบุตรสองคนคนละห้าพันบาท
จนกว่าจะบรรลุนิติภาวะถ้ารวมแล้วเนี่ยนะ
มันจะอยู่ที่ประมาณสองล้านหกแสนบาท
คุณเอิญเนี่ยแถลงข่าวเรื่องนี้ก่อนจะไปฟ้องศาลบอกว่า
เธอเป็นชาวบ้านเธอเป็นผู้หญิงตัวเล็กและเป็นแม่ของลูกสองคน
ไม่มีเงินไม่มีทองจะไปต่อสู้กับใครเขาหรอก
ก็เลยขอให้ทนายโนบิเนี่ยมาช่วยเหลือเรื่องคดี
เนื่องจากวันที่หกธันวาคมที่ผ่านมาครับ
มีผู้ชายคนหนึ่งอ้างบอกว่าเป็นทนายความของแม่น้ำหนึ่ง
ไปที่บ้านของเธอไปพูดจาข่มขู่พี่สะพ้าย
ทนายคนนั้นบอกกับที่บ้านเธอบอกว่าอยากให้ทั้งสองฝ่ายเจรจาพูดคุยกันดีกว่า
คุณจะเอาไม้ซี่ไปงัดไม้สุ่งได้ยังไง
ฟ้องหย่าและเรียกค่าทดแทนจากในฟิล์มเนี่ยแล้วก็เจ้าแม่ใบ้หวยคนดังเนี่ยนะฮะ
คือเพื่อต้องการปกป้องศักดิ์ศรีของตัวเองในฐานะเมียหลวงที่ถูกสามีใส่ร้าย
ว่าไปมีชายอื่นอีกทั้งอยากให้ทั้งคู่ออกมายอมรับและ
ยอมรับความจริงต่อสังคมกับลูก
ที่ผ่านมาเธอบอกเธอเจ็บปวดมากเก็บซ่อนน้ำตาเอาไว้ไม่ให้ลูกเห็น
กระทั่งวันหนึ่งคือลูกของเธอเนี่ยไปเที่ยวจังหวัดระยองกับฟิล์ม
แล้วเจ้าแม่ใบ้เลขคนดังเนี่ยไปด้วย
ลูกสาวเล่าให้ฟังบอกว่า ถามปุ้ยดีกว่า
ถ้าลูกกลับมาเล่าแบบนี้ปุ้ยจะรู้สึกยังไง
ลูกเนี่ยไปเที่ยวกับฟิล์มกับแม่น้ำหนึ่งแล้วกลับมาบอกว่า
เนี่ยแม่น้ำหนึ่งเนี่ย ได้หอมแก้มพ่อต่อหน้าหนูด้วยนะ
นี่แหละครับเธอได้ยินเธอตกใจเหมือนปุ้ย
ฮือนี่แหละฮะเธอบอกหัวใจแตกสลายเลย
หนูเสียใจค่ะพยายามจะกั้นน้ำตาค่ะ
กั้นน้ำตาไม่อยู่จริงเพราะว่าไม่อยากร้องไห้ให้ลูกสาวเห็นค่ะ
เขาโตพอที่จะรับรู้เรื่องราวแล้ว
สียใจมากค่ะ เพราะว่าลูกสาวเขาเป็นคนที่ห่วงพ่อเขามากค่ะ
แล้วขนาดหนูหอมพ่อเขาเขาก็ยังแบบ

หนูเสียใจตรงที่ว่าทำไมเขาต้องมาทำให้ลูกเห็นด้วย

ส่วนทนายโนบิตะเนี่ยมั่นใจในพยานหลักฐานที่รวบรวมมาได้นะครับ
เพราะว่ามีพยานบุคคลที่อยู่ใกล้ชิดกับนายฟิล์ม
แล้วก็คุณเอิญมีคลิปเสียงมีข้อความแชท
ที่พิสูจน์ความสัมพันธ์ของบุคคลทั้งสองได้
โดยทนายบอกว่าไม่ต้องไปตรวจพิสูจน์ทางนิติวิทยาศาสตร์ใด

ตั้งแต่มีการแถลงข่าวนี้ไปฟ้องร้องนี้
ยังไม่ได้ออกมาเคลื่อนไหวอะไรเลยนะ

เดี๋ยวต้องรอดูท่าทีจากแม่น้ำหนึ่งนะครับกับคุณฟิล์มด้วย